นั้นโคตรผู้นั้นจะอยู่แต่ใน

มหากลปวสาร นิรันดร สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ไปเหยียบอยู่เหนือพระพุทธเจ้าได้เหรอพ่อแม่พี่น้อง ต้องคิดเองเป็น
มหานรก สาธุ ห้ามเอาตุ๊กตาญี่ปุ่นข่มขู่พ่อกูสิทธิชัยเด็ดขาด
พี่คนละเรื่องคนละเรื่องกัน ผมเจ้าที่วัดผมจะเก็บตุ๊กตาเข้าวัด
ผมเจ้าที่วัด คุณดูเสื้อผม
คุณเอาดีๆ ผมเก็บตุ๊กตาเข้าวัด เออ พี่ผมเปิดประตูให้เพราะผม ไล่ เดี๋ยวครับ
เจอเคพันล้าน มาเที่ยววัดใหญ่นะครับ เมื่อกี้มาบุกหลวงพ่อศรีชัย นะครับ
เมื่อกี้ผมถ่ายรูปแล้ว เรือพระล้านนะครับ

บอกตำรวจมารับเหตุไอ้คนไอ้คนชื่อดังนี่หน่อย

อ๋อคือพี่ไปดูโดนรื้อตรงนั้นรื้อ
ตอนเช้ามาเจออ้าวดีแล้วดีแล้วมันไม่เอาผ้า
ตรงที่ผมคุมอะโอ้ไม่นั้นเสียหายเยอะ

พี่ ก็ไม่มีอะไรก็คือตำรวจระงับเหตุก็จบ

ความคิดผมนะบอกมันมันไม่ใช่แล้ว

คือเราเห็นพฤติกรรมที่เขามาทำมานะ อืมแต่แล้วอะไรผม
ผมดูทางเฟซเนี่ยแหละ
ทาง โทรศัพท์ ทาง อะไรเนี่ย เออ เราเห็น เรา เห็นข้อมูลมาก่อน อืม

สร้างความเดือดร้อน ครับผม